พิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อ
พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับ
เริ่มต้นเลยครับผมต้องขออนุญาตแสดงความเห็นด้วย
กับท่านประธานนะครับที่ท่านดำริออกมาเมื่อกี้
ว่าวันนี้วาระการประชุมคือการเลือก
นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะครับ
ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขกฎหมายใดๆนะครับ

หลายเรื่องที่เป็นข้อคลางแคงใจ

ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ
ก็คงจะไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่ม

แต่ก็ผมรู้สึกว่าสันนิษฐานที่ผมเคยมีอยู่

เข้าสู่สภาเราทุกคน

สามารถพูดคุยเรื่องนี้ได้อย่างมีวุฒิภาวะ
สามารถคุยได้เรื่องนี้อย่างมีข้อบังคับ

เพราะว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนถ่ายทอดสดอยู่

และยังไม่ได้มีโอกาสที่จะชี้แจงในตรงนี้นะครับ

ผมขอใช้ตามที่ได้ยืนยันกับท่านประธานครับ

ของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็ตรงกับประเด็นที่ได้พาดพิง
มีพาดพิงอยู่สามประเด็นด้วยกันครับท่านประธาน

คือเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด

เลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
เพราะว่าเดือนกันยาที่จะถึงนี้ก็จะมีการประชุมที่สหประชา

เพื่อที่จะไปบอกกับโลกว่าประเทศไทยพร้อมแล้ว

ในเรื่องของการต่างประเทศ

แล้วไปพาดพิงถึงสองประเทศ
ประเทศหนึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่

แชร์ระยะทางกว่า

ประเทศที่สองก็เป็นประเทศหนึ่ง
ที่มีความสัมพันธ์อันยาวนานมากับประเทศไทย

แต่ถ้าเป็นผมนะครับก็ต้องระมัดระวังในคำพูด
ในการที่เราจะอภิปรายพาดพิงไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน

มีแรงงานอยู่ในประเทศไทยสองล้านกว่าคน
อยู่ในภาคประมงอยู่ในภาคร้านอาหารต่าง
เศรษฐกิจเราขับเคลื่อนได้เพราะพวกเขา
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและผู้นำจะต้องทำ
และจะหาจุดสมดุลระหว่างมหาอำนาจ
ในการเมืองระหว่างประเทศแบบใหม่
สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าตอนนี้
สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
มันจะกระทบกับราคาปุ๋ยที่อยู่หน้า
ไร่นาของพี่น้องที่สกลนครหรือพี่น้องที่สุพรรณ
เข้าใจว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น
แล้วสงครามเริ่มปะทุมากขึ้น
ราคาพืชผลทางการเกษตร
ราคาสินค้าอาหารสัตว์อย่างข้าวโพดอย่างถั่วเหลืองจะเป็นยังไง
อันนี้ผมเป็นคำที่ขออนุญาตใช้สิทธิ์ในการ
อธิบายในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศว่า
เราจะต้องมีสมดุลเราจะต้องมี balance
และเราจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องเน้น
หลักการความเป็นหนึ่งในสมาชิก

และรู้ว่าเราจะเงียบเมื่อไหร่
ไม่ใช่ว่าเงียบในทุกเรื่องแล้วก็ทำให้เราไม่มี

ในเวทีการเมืองเลยก็ต้องขออนุญาต
เรียนไปยังเพื่อนสมาชิกให้สบายใจว่า
การแถลงนโยบายกับสหประชาชาติครั้งแรกของผม
ซึ่งจะเป็นผลประโยชน์สำหรับประชาชนคนในชาตินี้
และเป็นผลประโยชน์ของชาติที่เราดูแลด้วย
เช่นเดียวกัน อันนี้คือความยั่งยืนของการต่างประเทศ

ซึ่งจริงก็เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศพอสมควร

ก็มีพื้นที่ที่ติดกับประเทศมาเลเซีย
มีปัญหามากมายเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำ
ความยากจนเป็นพื้นที่ที่ทำให้ยาเสพติด
หรือแม้แต่น้ำมันเถื่อนที่อยู่ในขึ้นมาจากสามจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางสงขลาของท่านที่ ได้อภิปรายในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติ
แม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับชายแดนที่มาจากน้ำมันเถื่อนของท่านที่ผู้ได้อภิปราย

ก็ต้องขอให้คำยืนยันนะครับว่ารัฐรัฐไทยภายใต้การนำของผู้นำที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประเทศไทยจะเป็นรัฐเดียว
และผมจะทำทุกวิถีทางผ่านการทูตผ่านการทำงานของพลเรือน
เพื่อที่จะให้ประเทศไทยให้รัฐไทยเป็นรัฐเดี่ยวที่ก้าวหน้า
ลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มความมั่นคงทางอาหาร
ลดความมั่นคง ทางทางอาหารและลดความมั่นคงทางทหารขึ้น
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับลดความยากจนความเหลื่อมล้ำ
ทางสาธารณสุขท่านอดีตท่านขออภัยครับ
ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขจากพรรคภูมิใจไทยท่านคงทราบดีนะครับ

อันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องแก้ด้วยกันนะครับ
ได้อยู่ใน สภาแห่งนี้ที่มีความคิดที่แตกต่างจากเราเราจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับเขา
และใช้สภาแห่งนี้แหละครับเป็นพื้นที่ในการพูดคุยกันและปกป้องและป้องกันการแบ่งแยกดินแดนให้ดีที่สุด แล้วสภาแห่งนี้นะครับ
รวมถึงบัญชีรายชื่อรวมถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นคนที่มีคุณวุฒิเรื่องเกี่ยวกับแบบนี้

ท่านอาจจะจำไม่ได้ครับพรบ ป้องกันการอุ้มหายและซ้อมทรมาน
พวกเราในสภาล่างเห็นตรงกัน ส่งขึ้นไปที่วุฒิสภาวุฒิสภาผ่าน

นี่ไงครับการทำงานในการใช้สภาแห่งนี้
ในการสร้างความสบายใจความ ต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย
สนับสนุนพหุวัฒนธรรมสนับสนุนทุกศาสนา
นี่แหละครับวิธีที่จะรักษาให้ประเทศไทยเป็นรัฐไทยที่ก้าวหน้าให้ได้
และนี่คือคำมั่นสัญญาของผมในฐานะ ว่าที่นายกรัฐมนตรี
เรื่องที่สามเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเถื่อน
อันนี้ผมก็คิดว่าพรรคก้าวไกลในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาได้ ยืนยันชัดเจนในสภาแห่งนี้
ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ไม่ว่าการจะบริหารจัดการกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหาในการนำยาเสพติดเข้ามา
ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ
เป็นเรื่องที่พรรคเราพรรคของพรรคร่วม รัฐบาล จัดตั้งทั้งแปดพรรคที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
ใส่ใจอย่างแน่นอนได้ครับผมขอรับประกันได้ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ ต่อไปเชิญ